ผู้หญิงกระทำชำราวล่วงละเมิด

อ้างว่าเขามีแผลในใจตั้งแต่สมัยเขาเป็นเด็ก
โดนเพื่อนกระทำชำราวเขาทางประตูหลังก็เลยอยากแก้แค้นเอาคืน
จับได้ในที่สุดครับ บอล บอลอยู่ไหน อยู่ไหน ดู ข้างนอกดิ นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ ทำไมอะ ไม่ใช่นี่ปืน หลานชาย
บอลเหรอ บอลนะ ออกมาออกมา ออกมา ออกมาออกมา นั่งลงนั่งลง บอลได้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ไม่ไม่
ไม่หนี ผมไม่หนี อันนี้ครับผมไม่หนีผมไม่หนี ตำรวจนครบาลครับ
ตำรวจสืบนครบานจับกลุ่มตัวในบอลจำชื่อนี้ให้ดีๆครับ
เพราะว่านี่คือบุคคลอันตรายและไปกระทำชำราวกับเด็กผู้หญิงอายุสิบกว่าขวบ
หลายต่อหลายคนในบอลเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดราชบุรี
อายุสามสิบสามปีคุมตัวได้แล้วเรียบร้อยนี่ครับเอามือไพร่หลังเลย
ตอนแรกมีการบอกอีกนะไม่ใช่บอลครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ฐานพยายามกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม จับกุมได้ที่บ้านพักในสวนมะพร้าว
อำเภอดำเนินสะดวกที่ราชบุรีนะฮะ ก่อนหน้านี้ทางสืบนครบาล
เขามีการโพสต์ประกาศใครก็ตามเจอผู้ชายบุคคลอันตราย
ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยเพราะว่าเป็นภัยร้ายต่อสังคม
พฤติกรรมของในบอลก็คือชอบล่อลวงเด็กผู้หญิงอายุ สิบสองถึงสิบสาม
ข่มขืนกระทำชำราวทางประตูหลัง ในพื้นที่ทั้งราชบุรีนครปฐม
กรุงเทพและโซนอีสานนะครับจนกลายเป็นเรื่องเป็นคดีความ
จับกลุ่มตัวได้ในบอลอ้างว่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมและพี่กระเต็น
นี่คือโพสต์ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเป็นบุคคลอันตราย
สิ่งที่เขาให้การกับตำรวจเขาอ้างว่าตอนที่เขาเป็นเด็กอายุสิบสอง
โดนเพื่อนล่อลวงไปเล่นน้ำตกแล้วถูกกระทำชำเราทางประตูหลัง
เขาเจ็บปวดทั้งกายและใจมากเป็นฝันร้ายติดตัว
ผลกระทบทางร่างกายคือกลายเป็นโรคลำไส้ฤทธิสีดวงจนถึงทุกวันนี้
เลยอยากแก้แค้นเมื่อเอาคืนเพื่อนคนนั้นไม่ได้
ก็ไปเอาคืนกับเด็กกับเหยื่อครับแล้วทำไมต้องเลือกเด็กผู้หญิงล่ะ
อ้างอีกครับผมชอบเด็กผู้หญิงอยากมีลูกสาว
เคยมีแฟนแต่ว่าเลิกกับแฟนผมขาดความอบอุ่น
อ้างไปสารพัดจะอ้าง สุดท้ายเขายอมรับว่าเขาทำผิด
แล้วรับปากว่าหลังจากผมรับโทษแล้วออกมาจากคุกจะไม่ก่อเหตุอีกครับ
ครับ อยู่บ้านผมก็โดนเงี้ยพี่ คือโดนถูกกระทำตั้งไม่เข้าใจ
ตอนอายุสิบสองเนี่ย ที่เราไปเล่นน้ำตกหรือไปกับเพื่อนหรืออยู่บ้าน
ไปเล่นน้ำด้วยกันเขา คอผม คือช่วงนั้นผมไอ้นี่ไงคือเลิกกับแฟนด้วยอะไรด้วยเงี้ย
แล้วผมขาดความอบอุ่นทางบ้าน นี่ครับเป็นคำกล่าวอ้างของเขา
เหยื่อรายล่าสุดเป็นเด็กผู้หญิงสิบขวบเองนะครับเขาพยายามจะ ขืนใจเด็ก
แต่ว่าสุดท้ายเด็กร้องขอให้คนช่วยก็เลยรอด อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวัง
เพราะว่าในบอลจะอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจครับอาสาไปรับส่งเด็กถึงบ้าน
บอกว่าเดี๋ยวพี่จะปล่อยสัญญาณอินเตอร์เน็ตให้นะสนใจไหมเด็กเดี๋ยวนี้เขาติดมือถือไงครับ
แล้วสุดท้ายอาศัยจังหวะเด็กเผลอก็จะล่วงละเมิดเด็กมีเหยื่อหลายคนนะครับ
แต่สุดท้ายไม่รอดโดนจับดำเนินคดีในที่สุดครับ ค่ะ